ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้ที่จะให้ดูก็บีบหัวใจเหลือเกินค่ะ
เด็กผู้ชายคนนึงนอนอยู่บนเตียงไม้
แล้วน้องชักข้างน้องเนี่ยมีคุณยายอยู่
แล้วเดี๋ยวดูสิ่งที่คุณยายทำมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ

โอ้โห ตายตายแอนแอนแอนเออลูกลูกลูกเออลูกลูกเออ หายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายแล้วลูก จับเลยแอนจับเลยแอน
โอ้โฮ
คุณคุณ

คือมันเป็นวิธีการรักษาแบบพื้นบ้านหรือยังไงคะ?
นี่คุณเชื่อไหมว่าคลิปนี้เนี่ยที่ลงไปนะ
แม่ของน้องเนี่ยเป็นคนเอามาลง

ทำไมคุณยายถึงใช้วิธีอมน้ำแล้วพ่นใส่เด็ก

เนี่ยซึ่งแม่เด็กมาชี้แจงนะบอกว่าลูกมีอาการไข้
แล้วยายเพิ่งเช็ดตัวป้อนยาให้หลานเสร็จ
ตอนนั้นมือถือมีสายเข้าคุณยายก็กดรับโทรศัพท์
ไม่ได้ละเลยหลานชายเพราะคนก็ต่อว่ายายเยอะเหมือนกันครับ
ส่วนเรื่องปฐมพยาบาลแม่เด็กบอกว่ายายก็คงสติแตก
ทำอะไรไม่ถูกเพราะหลานไม่เคยมีอาการแบบนี้
แต่เราเป็นห่วงไงว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง
แม่น้องบอกนะคะว่าตอนนี้น้องปลอดภัยแล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเจอเด็กชักจากไข้สูงเนี่ย
สิ่งที่เราต้องทำคือคุมสติให้ได้ก่อน
จับลูกนอนตะแคงหัวต่ำเพื่อไม่ให้เขาสำลัก

อย่าเอานิ้วไปงัดอย่าเอาช้อนไปงัดหรืออะไร
แต่ก่อน ที่เราคิดว่าให้เอาของแข็งยัดปากไม่ได้ แล้วนะให้ ใช่ค่ะ
เช็ดตัวลดไข้แล้วก็ให้กินยาพารา
ถ้าเกิดชักเกินห้านาทีรอบปากเขียวคล้ำเนี่ย
ก็ให้รีบพาส่งโรงพยาบาลโดยเร็วเลยนะคะ

บางคนก็บอกว่าคุณยายเขาอาจจะเห็นว่า
หลานคือเป็นไข้ตัวร้อน
ก็เลยต้องพ่นน้ำเพื่อให้เด็กตัวเย็นขึ้น
อะไรแบบนี้ไงเหมือนประพรมน้ำอะไรแบบนี้นะฮะ ค่ะ